ก็จากพรรคอนาคตใหม่
พรรคอนาคตใหม่เราเชื่อในความเท่าเทียมกัน
และคนไทยต้องก้าวเท่าทันโลก
ความเท่าเทียมกันนี้เป็นฐานคิดที่สำคัญค่ะ
เพราะว่าเราเชื่อว่าคนทุกคนเนี่ย

สามารถที่จะเลือกตัดสินใจให้กับชีวิตของตัวเอง

ให้มีการสมรสเท่าเทียมกับ
เพศชายเพศหญิงกระแสหลักนะคะ
เพื่อให้เขาเข้าถึงการรับประกันสิทธิ์ของรัฐได้อย่างเต็มที่

ด้วยความฐานคิดของพรบชีวิตคู่มันยังมีปัญหาอยู่หลายอย่าง
ซึ่งเราจะต้องแก้ไขเพราะว่าเราควรจะใช้กฎหมายอันเดียวกัน
เพื่อเป็นฐานคิดว่านี่คือความเท่าเทียมกันอย่างแท้จริงค่ะ

เราจะปฏิรูปการศึกษาสิ่งหนึ่งนะคะ
จริงๆเรามีการปฏิรูปการศึกษาเยอะมาก
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะพูดวันนี้ก็คือเรื่องเพศ
เพราะว่าการศึกษาเพศของประเทศไทยเนี่ยยังค่อนข้างคับแคบมาก นะคะครับ อืม
เราจะพูดถึง เพศชายเพศหญิง
แต่ว่าจริงๆแล้วสังคมต่างประเทศหรือประเทศนานาอารยะเนี่ย
เรามีการเรียนรู้ในเรื่องของเพศวิถี เพศสถานะ อืม
ครับ แล้วก็มีการเรียนรู้เกี่ยวกับเพศหลากหลาย
ตรงนี้เนี่ยมันจะทำสร้างความเข้าใจอันดีให้กับสังคม
คือมีปัญหาในเรื่องของการเปิดเผยตัวตนในสังคม ซึ่งนั่นเป็นปัญหาใหญ่
และนำไปสู่การทำร้ายตัวเอง นะคะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก ค่ะ
และสิ่งสุดท้ายค่ะสำหรับคนทุกเพศเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นสถานประกอบการหรือหน่วยงานรัฐ
ซึ่งอันนี้เนี่ยสร้างความอีหลักอีเหลื่อมากนะครับ
เพราะว่านั่นคือสิ่งที่ คุณกำลัง สร้างปัญหาให้กับ หมดเวลาสังคม